ซึ่งเป็นจ่าฝูงจากสัปดาห์แรก
คุณนวลพันธ์ล่ำซามประธานสโมสรของสิงห์เจ้าท่าบอกว่างานนี้หนักแน่นอนครับ
แม้นัดแรกจะเป็นจ่าฝูงนะครับจากการเปิดบ้านชนะพัทยายูเนเต็ด สาม ต่อ
แต่การไปเยือนเมืองทองยูเนเต็ดซึ่งนัดที่แล้วพลิกกลับมาชนะแบงคอกยูเนเต็ด สาม ต่อ
ไม่ใช่งานง่ายเพราะนอกจากจะเป็นทีมที่แข็งแกร่งแล้ว
ด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัยที่ไม่อยากให้เกิดการปะทะกันระหว่างกองเชียร์เหมือนในอดีต
แต่ก็หวังว่าจะได้ผลการแข่งขันที่ดีกลับมาครับ